ดูอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะสำหรับการใช้รถใช้ถนนค่ะ
สิบเอกท่านหนึ่งไปทอดกระถิ่นไปทำบุญมาที่นครราชศรีมา
แล้วก็จะขับรถกลับไปทำงานต่อที่ชนบุรีนะคะสิบเอกคนนี้เขาบอกว่า
จังหวะที่ขับขับไปอยู่เนี่ยมีคุณตาคนนึงค่ะ
ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาขี่ตัดหน้าเขากระทันหันเขาเบรกไม่ทันนะคะ
พุ่งชนคุณตาเต็มแรงจนเนี่ยค่ะจักรยานยนต์พ่วงข้างของคุณตาเนี่ย
อัดเข้ากับเสาไฟฟ้าคุณตาเสียชีวิตคาซากรถเลย อืม
ตำรวจสพด่านคุณทศจังหวัดนครราชสีมาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบอุบัติเหตุครั้งนี้เลยนะคะ
มาถึงถนนซ้ายด่านคุณทศหนองสวงเนี่ยก็เห็นกระบะทะเบียน
พอพึ่งรอเรือสามแปดเจ็ดศูนย์ชนบุรีจอดอยู่สภาพคือไฟหน้าด้านซ้ายเนี่ย
พังทั้งแถบเลยค่ะห่างไปสองเมตรก็เจอ รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
อยู่ตรงโคนเสาไฟฟ้าทะเบียนขอไข่รอเรืององูสี่หกสาม
นครราชศรีมาสภาพคือถูกอัดติดกับเสาไฟเลยค่ะ
แล้วก็ที่เราเบลอไว้เนี่ยก็คือร่างคนขับนะคะคุณตาเจิมคำสารีรักษ์อายุเจ็ดสิบสองปีค่ะ
คนขับกระบะชื่อว่าสิบเอกจักรีพรมเสมอนะคะเป็นนายทหารบก อายุสามสิบปี
เขาเล่าบอกว่าเพิ่งกลับจากทำบุญทอดกระถิ่นที่อำเภอบำเน็ตนรงที่ชัยภูมิ
จะเดินทางกลับไปทำงานที่ชนบุรีมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะ
สิบเอกจักรีเล่าให้ฟังนะคะว่า รถจักรยานยนต์พ่วงข้างของคุณตาเจิมอะ
พุ่งมาตัดหน้ารถเขาอย่างกระชั้นชิดทำให้เขาเบรกไม่ทันค่ะ
ก็เลยพุ่งชนอย่างแรงจนทำให้คุณตาเจิมเสียชีวิต สิบเอกจักรีก็นี่นี่นี่โอ้ย
อันนี้เป็นภาพที่อยู่ในกล้องหน้ารถของสิบเอกจักรีนะคะ
เขาก็เอามาให้ตำรวจเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยเบื้องต้นตำรวจก็ต้องตั้งข้อหาสิบเอกจักรีนะคะ
เป็นข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ครับ แล้วก็ทำให้ทรัพย์สินเสียหายด้วย เดี๋ยวจะมีการสอบสวนข้อเท็จจริง
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ ถามว่าตำรวจทำไมไม่ควบคุมตัวสิบเอกจักรีไว้
ตำรวจให้เหตุผลว่าเขาไม่มีพฤติการที่จะหลบหนีสิบเอกจักรีบอกตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอกลับไปนอนทำใจที่วัดในอำเภอบำเหน็จนรงค์ที่เพิ่งไปทอดกฐินมาก่อนละกัน
เดี๋ยวเช้าวันนี้จะมาพบเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งค่ะ